ชาวบ้านเขาไปโรยแป้งพร้อมกับผูกผ้าเจ็ดสีที่ต้นลำไยป่ายืนต้นตายเขาบอกตายมานานแล้วนะแต่ทำไมใบถึงไม่ร่วง
นี่เป็นต้นที่ยืนต้นตายแล้วคุณดูใบดิ ใบคือเป็นสีน้ำตาลแล้ว ค่ะ

แต่ทำไมใบไม่ร่วงลงมา
มันก็มีร่วงบ้างแหละแต่มันใบเหี่ยวทั้งต้นแล้วนะ
นี่ค่ะที่ตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านเขาเอาผ้าเจ็ดสีไปผูกเลยนะรอบต้นลำไยป่าต้นนี้ยืนต้นตายแต่ใบมันไม่ร่วง
เป็นต้นลำไยขนาดใหญ่สูงหกเมตรยืนต้นแต่ใบแห้งตายมาร่วมสองปี

คือเขาบอกว่าถูกพายุฤดูร้อนเนี่ยคือโอ้โห
ทำให้ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาก็มากมาย
แต่ใบก็ยังไม่ร่วงคุณนึกสภาพตอนพายุดิ
มันน่าจะมีล่วงลงมาบ้างนะอย่างน้อยใบที่มันแบบเหี่ยวแห้งแล้วอะ

ควรจะต้องล่วงลงมาแทบหมดถ้าโดนลุมแรงขนาดนั้น
นี่คือก็สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านก็เลยมาที่นี่เอาแป้งมาด้วยนะคะ
เครื่องบูชามาด้วยดอกไม้ทูบเทียนน้ำเปล่าน้ำ
ลมนมกล่องพวงมาลัยเอาลงมาเต็มไปหมด
มาตั้งตรงโคนต้นเลย

ใช่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ต้นลำไยเนี่ยเขาบอกว่า

เห็นมีเครื่องบูชาตั้งอยู่ใต้โต๊ะลำไย
มีคนเอาแป้งมาโรยมีการ
โอ้โหเยอะแยะเอาพวงมาลัยมาคล้อง
มีอะไรมากมายแต่ว่าเขาบอกมันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง
ตรงที่ว่าต้นลำไยเนี่ยเห็นอยู่ทุกวันมาหลายปี
แล้วก็ไม่น่าเชื่อพอมันตายแล้วใบมันก็ยังจะไม่ร่วง
ลมพายุผ่านร้อนผ่านน้าวผ่านฝนมาก็หลายปีก็ไม่ร่วง
เขาก็เลยมีความเชื่อว่ามันน่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์
อยู่ที่ต้นลำไยต้นนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาบกันแบบนี้

เอาใช่ช่วงนี้มันหน้าร้อนไงไปกลางคืนมันเย็นกว่า
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยเหรอคะ

ตั้งใจฟัง หงุดหงิดหงุดหงิดเหมือน